ไม้โผล่กอดหนุ่มกัญชัยร้องไห้สะอึกสะอื้นวันนี้
คุณพี่ไม่หรอกก็คือคือพอดีสัมภาษณ์จบแล้ว
แล้วพอดีว่าไม้เนี่ยเขาเหมือนแบบมีอาการเครียด
แล้วเขาก็ร้องไห้เออคือคือเขาร้องไห้แล้วก็แบบ
เราก็ให้กำลังใจว่าเออไม่เป็นไรแบบเนี้ยเดี๋ยวทุกอย่างมันจะมันจะผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม้เป็นคนร้องไห้ง่าย เขาก็เขาก็เลยร้องไห้แบบหนักมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่เด็กก็ร้องไห้ง่ายตั้งแต่ แล้วแล้วคือที่สำคัญคือ
ไม้เขาร้องไห้แล้วเหมือนกับเขามีภาวะของความเครียด
แล้วมันมีอาการที่เขาหายใจจะแบบจะไม่โฟล
อ๋อ เออแล้ว เป็นโรคหอบนะไอ้ไม้เป็นโรคหอบนะ

แล้วก็เขาจะเขาจะเหมือนแบบ

เขาต้องรู้วิธีการจัดการกับอาการของ

ไม่ใช่คือในรายการ
พอดีว่าพี่ก็พูดในรายการเท่านั้นเองคือตอนที่สัมภาษณ์ไหม
แล้วพี่ก็บอกว่าจริงแล้วผมก็เห็นด้วยนะ
กับการที่จะให้แบบมีการรับรองบุตรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นประเด็นของในอนาคตของเด็ก
เพราะว่าเด็กเองเนี่ยควรจะต้องมีพ่อที่รับถูกต้องตามกฎหมาย
ในการที่แบบ เป็นพ่อของลูกจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่า สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าต่อไปในอนาคต เป็นพ่อของ
คุณไม้เองเนี่ยอาจจะมีภรรยาคนใหม่ มีภรรยาใหม่แล้วก็แต่งงานนะแล้วก็มีทายาท
คือบุตรของคุณไม้เนี่ยก็จะแน่นอนถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าเป็นแบบสมรสโดยธรรมทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นเพราะฉะนั้นไม้เนี่ยคุณจะต้องรับผิดชอบ
โดยการที่แบบเซ็นอยู่แล้วเพื่อให้แบบรับรองบุตร
เพราะว่า คือบังเอิญว่าผมเองอะผมมาเข้าใจเพราะว่าตัวผมเองเคยมีมีมีภาวะแบบนี้เหมือนกัน
ก็คือคุณพ่อผมไม่ได้รับรองผมเป็นบุตร จนกระทั่งแบบโตแบบจนแก่ก็คือไม่ได้รับรองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอมาวันหนึ่งคุณพ่อเสียไปปุ๊บเนี่ยมันมีมันมีปัญหาเรื่องราวของข้อกฎหมายต่างๆนานา
นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่ารับรองบุตรตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็มันก็จบไง อืม
ต่อไปมันก็ทำอะไรก็สบายอย่างนี้อย่าไปมองแค่วันนี้
ถ้าคุณมองแค่วันนี้มันก็อยู่แค่วันนี้ไงมันก็เป็นเหตุผลแค่วันนี้
แต่เมื่อไหร่ที่คุณมองไปข้างหน้ามันคือเหตุผลของวันข้างหน้า
ถูกไหมฮะและเหตุผลของวันข้างหน้ามันคืออะไรคือลูกของคุณเอง
วันหนึ่งคุณจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้กับลูกคุณอยู่แล้วแต่ลูกคุณต้องเผชิญชีวิตตามลำพัง
เพราะฉะนั้นคุณต้องมองถึงอนาคตของลูกด้วยอย่ามองแค่ตัวเองวันนี้
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าถูกต้องแล้วที่คุณไม้ควรจะต้องรับเป็นพ่อนะถูกแล้ว
แล้วเขาไม่ได้พลากมานะแค่ร่วมกันในการดูแล เท่านั้น
แล้วยังไงพี่ณวันนี้คือการอัปเดตคืออะไร

ก็คือหกข้อคือข้อหนึ่งเนี่ยขอให้ชำระค่าเรียนนานาชาติโรงเรียนนานาชาติที่ภูเก็ต

คือเขามีออกไปแล้วแต่ว่าก็คือขอให้คุณไม้เนี่ยชำระใช้คืน

นะฮะแล้วก็ข้อที่สองคือขอให้จ่ายค่าคนขับรถพี่เลี้ยง
กว่าบุตรเองจะช่วยเหลือตัวเองได้อะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ข้อสามเนี่ยขอให้จ่ายเงินเดือนส่วนตัวเพิ่มจาก สามหมื่น บาทเป็น ห้าหมื่น บาท
จนกว่าบุตรจะมีรายได้เพียงพอแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้
ไม่ได้หมายความว่าบรรลุนิติภาวะแล้วจะหยุดนะไม่ใช่นะ
ต่อให้บรรลุแล้ว ถ้ายังไม่มีงานทำก็ต้องเลี้ยงดูต่อ

แล้วก็ห้าเนี่ยห้ามนำบุตรไปหารายได้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวของไม้
นะครับก็คือไม้ก็บอกเขายืนยันอยู่แล้วว่าเขาเองไม่เคยที่จะเอาลูกของเขาเนี่ย

มีคนติดต่อมาให้ลูกของเขาเนี่ยไปถ่ายงานกับคุณก๊อฟพี่ชายเขา

ตอนนั้นเขาก็อยากจะเอาหลานเข้ามาเล่นนั่นแหละ

แล้วก็ขอให้ซื้อคอนโดหรือว่าบ้านในกรุงเทพนะครับ
เพื่อสะดวกกับการเดินทางไปโรงเรียนของลูกในอนาคตนะฮะ

หากนำบุตรไปหารายได้ถือว่าเป็นปฏิปักษ์กับผู้ค้านอย่างร้ายแรง
ค้านมีสิทธิ์กีดกันจนกว่าจะสำนึกในการกระทำเท่านั้น
อย่างหกข้อนี้ค่ะที่ออกมาวันนี้

มันเป็นภาษากฎหมายอะ

ไม่ได้หมายความว่า ไม่ได้หมาย ต้องทำ
ว่าถ้าคุณไม้ยอมทั้งหกข้อแล้ว

หกข้อ นี้ไม่ใช่ว่าคุณไม้เนี่ยนะรับรอง บุตร

วันนี้เป็นเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กัน เดี๋ยวคนจะไปเข้าใจผิดนะว่าอ๋อถ้าทำหกข้อนี้แล้วอ๋อถึงจะยอมให้ไม้ ได้เป็นพ่อ
เงินมาเอารูปฉันไปใช้ในรายการเธอ

รักเถอะ อืมรักไหนคุณเอ่ยชื่อดิ เลขา รักราชสี นี่ใส่เสื้อราชสีไงเธอดูใส่ อย่าเลขานิเทศ
เชิญครับฟังหน่อย แล้วดูทรงผมคุณมดดำด้วยนะ ดูคุณแม่นิดนึงว่า ปีที่แล้วอะ ประสบความสำเร็จมาก ดวงนี้มีอะไรต้อง
ระวังไหมคะ ดวงนี้มีเรื่องเดียวก็คือแพ้ใจตัวเองที่บอกน่ะคือ ระวัง
จะแพ้ใจจนท้องอีกเข้าใจไหมคือคือคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไวมากนะนี่ถือว่าเป็นดวงท้องไวมากเป็นสภาวะที่ท้องได้ง่ายมากนะ
มีดวงจะท้องอีกเหรอคะ มันเป็นดวงที่ติดเร็วมากเอางี้ติดเร็วมากมันง่ายมาก คือเป็นอะไรที่อธิบายไม่ถูกแล้วที่สำคัญซาร่าก็รู้นี่ว่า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
จะกลายเป็นคนไม่มีค่า จำไว้นะครั้งเดียวครั้งแรกไม่เป็นไรตอนนี้มีเสน่ห์แพรวๆใครก็อยากได้ โอ้ได้ทั้งลูกหนึ่งคน option พิเศษเลยแม่อีกหนึ่งคนน่ารักสวยประสบการณ์ครบและเข้าใจชีวิตโอ้โหสุดยอดไม่ตามไม่จิกเข้าใจได้ง่ายเออเนี่ย ไปทำงานได้ทิ้งแม่ไว้ดูแลบ้านเออดูอืม อืม
แล้วทำไมทั้งทั้งที่ทอล์กทะลุดาวมันไม่ได้ดังเท่ากับมูไนท์อะพูดตรงๆแล้วพูดจริงทอล์กทะลุดาวไม่ได้ดังเท่ามูไนท์แต่ทุกครั้งที่
เรื่องมีราวเกิดขึ้นอะทำไมคนจะต้องไปเอาท้องทะลุดาวมา เออไอ้แพทก็ใช่ ไม่ว่าจะเป็นแพทณปภา อ่าถูก

จริงนั่นน่ะสิคนก็ไม่แล้วก็อันนี้คือที่อาจารย์ลักษณ์บอกหลังไมค
แล้วยังยังไว้หลายคนนะที่ที่เดาว่าแบบใครจะสูญเสีย
นี่เป๊ะหมดเลยนะอืมเรื่องแบบเป็นทุกอย่างแก่เจ็บตายแต่ก็ถึงบอกว่า
หมอลักษณ์จะมาเดาอะคือเขาดูในระยะยาว กับตอนนี้อะไรเกิดขึ้นบ้าง
อืมเหมือนแบบหลายหลายอย่างอะเขาเวลาเขาทักทีเนี้ย
มันยุติธรรมไหมคุณแม่ดู ไม่คือเอาจริงนะก๊อฟเองโกรธนะตัวก๊อฟเองอะ
ถามว่าจะเล่าให้ฟังคือครั้งก็เคยอยาก ก๊อฟปกติก๊อฟเป็นคนที่ชิล ปกติใหญ่ไหมมันเป็นคนที่เข้าถึงยากกว่าก๊อฟอยู่แล้ว เออเห็นบอกว่าก๊อฟเขาโกรธ

ยากมากในชีวิตที่ผมเห็นเขาเป็นแบบนี้

พอโตขึ้นมาไม่เห็นเลยมันบีบใจมาก
หยุดทำร้ายคนคนหนึ่งที่พยายามทำเพื่อลูกอย่าให้ร่างสองผมออก

ก๊อฟใช่ไหมก๊อฟเนี่ยเวลาดุดุไอ้ไหมนะ

นะก๊อฟ ถูกอย่าอยากได้อะไร

นี่ ไม่ใช่บอกทีทำทีลงภาพทีลงบ่อยลงเก่ง
ก็มันเสียกลับอย่างนี้เลยนะครับให้คนคิดว่าทำส่วนคนทำทำไปดิ
อยู่ห้องคนเดียวนั่งแกะบทภาษาจีนเป็นเดือนเดือนให้คนขับสอนการบ้านเด็ก
พอถามว่าทำไมเป็นอย่างนี้อีกวันลงสตอรี่สอนเองอะไรอย่างนี้คือ
เขาก๊อฟมันพยายามจะกัดไงว่าบางทีเนี่ยถามว่าสอนการบ้านลูกไหมไม่ใช่หรอก
ให้คนขับรถนั่นแหละสอนกลับบ้านลูกวันดีคืนดีเขาเสียกลับไปปุ๊บ
ก็ทำมาเป็นสอนเองส่วนเพื่อนปากดีอะจุดไฟเพิ่มเชื้อเก่งนี่ คือก๊อฟก็แบบว่า อืม
โดยผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยก็ได้โพสต์คลิปคลิปหนึ่งนะฮะ
ก็บอกว่าคลิปหลังจากที่ไม้เนี่ยออกรายการโหนกระแสจากคุณหนุ่มกัญชัยเนี่ย
เขาก็ไปหาพี่เขาคือคู่นี้ถึงเวลาปุ๊บมันตีกันบ่อยนะตีกันบ่อยงอนกันบ่อย
แต่ถึงเวลาก็กลับมาหากันนะแล้วก็กอดกอดคอแบบว่าพี่ชายเขาร้องไห้เลยล่ะ
แล้วก็ได้เขาปอบน้องใจว่า เออไม่เป็นไรหรอก เราอะอ่อนแอได้
อืม คือ อ่อนแอบ้างก็ได้ไม่ เป็นไร ก๊อฟมันก็ สอนน้องอืมตามหัวข้อเสนอไหมคะเนี่ย เงื่อนไขเนี่ย เขา คงไม่ทำ ทุกข้อ ไหมอะ พี่ คือผม ว่าไม่น่าจะนะ
คือมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณคุณย้อนกลับไปคิดดีเนี่ย
สิ่งที่คุณไม้เนี่ยพยายามที่จะต่อรองนะก็คือหนึ่งเนี่ย
ลดสโคปของการใช้จ่ายเพราะว่าอะไรเพราะมันมีเรื่องของโควิด สิบเก้า
แล้วฐานฐานเงินของเขาเนี่ยอยู่เมืองจีน ใช่เขาไม่ได้ไปเลย
เขาไม่ได้ไปเลยไม่ได้ทำงานที่เมืองจีนเลยถูกไหมฮะ
แล้วพอมันเกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นเนี่ยเขาก็พยายามแบบ
ค่าใช้จ่ายของเขาเองเนี่ยเขาเคยใช้ตอนนี้เขาใช้แค่เดือนละหมื่น
อันนี้เขาลดเขาลดเงินของเขามาเหลือแค่เดือนละหมื่น
เพราะฉะนั้นในมุมของลูกเนี่ยก็ถ้าลดได้ก็ลด
มาตรฐานในการสอนการเรียนมันก็เหมือน
เหมือนกัน เพราะวันนี้เขามีการเปิดภาพโรงเรียนที่แบบเขาอยากให้ไปเรียนด้วย ถูกไหมทีเนี้ย
แต่สุดท้ายแล้วคือมันกลายเป็นว่า
ขอลดยังไม่ได้แถมกลับ ขอ เพิ่ม ขอเพิ่ม อีก
จากสามหมื่นเป็นห้าหมื่นให้ซื้อบ้านนี้ แล้วยัง
นี่ไงวันนี้เป็นที่วิภาควิจารณ์นี่ไปทำงานมาเมื่อกลางวันวันนี้ไม่ต้องทำอะไรทุก
นู่นนี่นั่นเจอพี่บุ๋มปนัดดาวันนี้พี่หนุ่มบุ๋มปนัดดาก็พูดเรื่องนี้ อืม อืม อืม จบปเอกจ่ายค่ารถจ่ายซื้อบ้านถูกไหมต้องซื้อบ้าน หรือคอนโดในกรุงเทพ ต้อง ซื้อบ้านด้วย ซื้อมีคอนโด ให้ อีก แล้วก็เรื่องที่ เมื่อ วานนี้มีการถามคุณซาร่าไปเรื่องของการตัดไฟ
คุณไม้ก็ยืนยันว่าคุณไม้ไม่ได้ตัดไฟไม่ได้ตัดไฟคอนโดนะครับ
แล้วก็ ส่วนในเรื่องคีย์กงคีย์การ์ดเนี่ย คือยอมรับว่าทางพี่ชายเนี่ยเป็นคน ตัดจริง
เนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเขาไปที่คอนโดเขาแล้วไปเจอคนอื่น คน
ซึ่งไม่ใช่ซาร่ากับลูก เขาก็เลยตกใจแล้วก็มันก็มีเหตุตามมาว่าเขาไม่ได้มีการทำสัญญาเช่าหรืออะไรกันไว้ก็ตามแต่
คือให้ซาร่าอยู่ไปเลยอะแต่พอถึงเวลาคนอื่นมาอยู่เขาก็กลัวว่าตัวเขายังเป็นชื่อเจ้าของอยู่ไม่ได้มีข้อสัญญาตกลงว่าให้ใครอยู่ถูกไหม
ถ้าเกิดว่าคนที่มาอยู่นั่นน่ะ มีเรื่องของยาเสพติดมีเรื่องของการพนันมีเรื่องอะไรอยู่ในบ้านหลังนั้นที่ของเขา คนที่ซวยคือตัวแ ซนนะ เขาก็เลยต้องตัดคีย์การ์ดไม่ให้ใครเข้า ทำอะไรผิดที่ของเขา อืมเจ้าของใช่ถูก
เพราะคนแปลกหน้าเราไม่รู้จักอะอืม นี่คือประเด็นของเขาอ่าอ่า

เมื่อกี้มีเห็นเขียนประเด็นเรื่องคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวปกติเขาจะใช้คำว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวถูกไหมคะ
ปกติถ้าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่คือจริงต้องเป็นคุณแม่เป็นคนหาเลี้ยงเองถูกไหม
แต่อันนี้คือในกรณีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้คือจริงคุณก๊อฟเขาก็ส่งให้อยู่แล้วเรื่อย

นั่นคือเขาเลี้ยงดูเองจริงหาเองหาเองเลี้ยงเองเหมือนของพี่บุ๋ม

อันนี้คือข่าวเมาส์อันนี้ก็แบบว่าในแนวข่าว
ข่าวเมาส์คือรู้ว่าผู้หญิงท้องปุ๊บรู้ว่าซาร่าท้องปุ๊บ
แก้วไปเลยกลับประเทศ
แต่อันนี้ไม่ได้มีการยืนยันข้อเท็จจริงนะ
ถามว่าไม้เนี่ยรู้จักไหมไม้ก็บอกเขารู้
เขารู้ว่าเป็นนายแบบแต่ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
แต่ผู้หญิงเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธถูกต้องไหมล่ะ
ว่าเขามีลูกใหม่จริงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้จริงหรือเปล่า
ซึ่งมันก็เริ่มมีเพจเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วล่ะ

แล้วก็มีภาพหลุดออกมาว่านายแบบคนนี้เป็นนายแบบรุ่นน้องอะไรอย่างนี้
เอาไปเหรอคุณแม่แล้วทำไงอะตามหาไงแม่
ก็ไม่แสดงว่าคลอดตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว
ไม่ตั้งแต่ช่วงที่พี่สัมภาษณ์กันมันมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ไง
ว่ามีน้องคนนึงแบบเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
แล้วก็ไปเป็นลมที่กองละครแล้วตอนนั้นก็เป็นข่าวเขาก็หากันว่าเป็นคนไหน แล้ว โดนหาว่า
โดนหาว่าเป็นเห่าไปทีนึงแล้วไง
ใช่ไหมทุกคนก็พูดไปว่าเป็นอย่างนี้

ไม่แต่ตอนนั้นมันมีสองกรณีนะ
ปั๊บคนเข้าไปดูไลฟ์สดคุณซาร่าขายเสื้ออยู่ไง
แล้วก็คนเข้าไปดูเยอะจากดูแฉอยู่ไปดู

เธอก็ถามเขาเขาก็ถึงบอกว่าพี่หนุ่มเคยเห็นหนูอ้วน
โยนกันเองสองคนน่ะ ฉลาด

เธอก็ไม่รู้มึงจะแอปทำไมบางทีก็นั่งทำ โยนไป

ทักษะออนเขาอยู่ตอนเช้าจะมาแอปทำไมช่วงเย็น
เย็น แอปทักษะออนเขาก็อยู่ทุกเช้าอยู่แล้วตอนเย็นไม่ต้องแอปแล้ว

แล้วเคยเห็นลูกเขาหรือยัง

แต่วันที่เข้าโรงพยาบาลที่คนเขาเอามาจับผิดไง
ข่าวก็ออกมาต่างอันนี้บ้างไม่ไปรับลูกที่โรงเรียนบ้าง
อะไรบ้างเยอะแยะมากมายคุณแม่ข่าวเงียบไปเพราะว่าสรุปแล้วเราไปดู
คนไปดูไลฟ์แล้วนางไม่ได้ท้องไง ก็ใช่ไงแล้วก็จบจากตรงนั้นไป
อยู่ดีมาเป็นอันนี้เลย ถ้าสมมุตินางนางยอมเซ็น
ก็จะไม่มีการขุดอะไรขึ้นมา ปรากฏว่าคือเรื่องของเรื่องอืม
เอาภาษาชาวบ้านอย่างเราเราไม่ได้ เป็นแบบคนข่าวเหมือนเขาอะนะ อ่า
เอาอย่างคุณ ภาษาชาวบ้านอย่างฉันไม่ได้แอปทักษะออนเหมือนกัญชัย
ยังไงยังไงคนข่าวอย่างพี่อะแหมกูนึกว่าแอปจัดเช้ากลางวันเย็น
สามแซ่บอีกรายการแอปรับพิธีกรเยอะเหลือ เกิน นะฮะ ปรากฏว่าก็คือเอา เก่ามาเลี้ยง อะยังไง เอา ว่าไป
อะเออนี่แบบคำแบบชาวบ้านที่เขาพูดกัน เออ ชาวบ้านเลย ชาวบ้านแถวไหนคุณแม่
คือคนเขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเรียกร้องเอาไปเลี้ยงคนใหม่ ถูกปะล่ะ เออเพราะคนใหม่เด็กกว่ารออยู่
แต่เขาแก้วไปแล้วไม่ใช่เหรอข่าวเขาว่าอย่างนั้น
เขาว่าแบบว่าหลังจากท้องปุ๊บรู้ว่าท้องกับแก้วไง

คุณแม่ ก็
นี่เดี๋ยวคุณก็ต้องไปพูดภาษาชาวบ้านบนศาลด้วยนะ
ตอนที่เขาเรียกมันก็ไม่ต้องไปพูดอย่างนี้ด้วยนะ

เจเจขยี้ทำไมให้มันปล่อยผ่านไปทำเป็น